อยู่ที่งานดีๆ คืองานบุญกันละกันของพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
คือพี่ฝนธนสุนทรเนี่ยแกตั้งใจที่ทำบุญในการถวายเสียง
เดินทางไปทั่วประเทศเลยนะคะขึ้นเหนือล่องใต้ค่ะ
ในการที่แบบว่าเอออยากจะเอาเสียงตัวเองเนี่ย
ไปถวายกับหลวงพ่อที่ตัวเองนับถือนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เคยเสนอนำข่าวไปแล้วนะว่า
พี่ฝนธนสุนทรเนี่ยตั้งใจนำผลงานเพลงซิงเกิ้ลใหม่ของตัวเอง
ที่มีชื่อว่านางเอกก็มีน้ำตา
ไปร้องถวายเสียงให้กับหลวงพ่อที่ตัวเองนับถือด้วยกันสี่วัดนะคะ
โดยไปร้องถวายเสียงหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาแล้ว
แล้วก็หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเทรามาแล้วด้วยค่ะ
และเมื่อวานนี้ค่ะพี่ฝนนะก็ได้เดินทางไปถวายเสียงวัดที่สาม
ก็คือหลวงพ่อสุดค่ะวัดกาหลงสมุทรสาครนั่นเอง
ซึ่งต้องบอกนะว่าสมชื่อกับเป็นพี่ฝนจริง
เพราะว่าเมื่อวานนี้ถวายเสียงปั๊บโอ้โห ฝนตกปุ๊บเลยคุณผู้ชมค่ะ
สงสัยท่านมาให้พรนะคะร้องเพลงท่ามกลางสายฝนแต่ก็เสียงเพราะเหมือนเดิมเลยนะ
พี่ฝนเนี่ยเชื่อว่านี่คือน้ำมนต์นะจากหลวงพ่อสุดค่ะ
ที่ต้องการมาพรมนะคะเพื่อเป็นการให้พรกับเธอ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปชมภาพบางส่วนบางตอนกันนิดนึงค่ะ
ร้องคลอกับสายฝนเลย โอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเสียงพี่ฝนก็เพราะจับใจจริงอันนี้เป็นวัดที่สามนะเดี๋ยววัดที่สี่คุณผู้ชมค่ะ
ไปที่วัดทับกระดานไปเจอแม่พึ่งกันนิดนึงสุพรรณบุรีนะ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะเรามีนัดแน่นอนนะคะเดี๋ยวได้ดูภาพบรรยากาศ
นะคะไม่แน่นะคะไปที่วัดทัพกระดานอาจจะได้ตัวเลขก็ได้
ต้องรอติดตามกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ